ว่าที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้เป็นอาหารเจ จริงเห รอทำไมหน้าตาน่ากินมาก อืม ฮะ นี่คืออาหาร เจทั้งหมดนะคะ แล้ววันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มเทศกาลกินเจแล้วแต่ทีนี้ หลายคนเป็นห่วงว่าจะเอ๊ะรสชาติจะเป็นยังไงจะไป หาทานที่ไหน และอีกหนึ่งกลุ่มก็คืออยากกินเจตลอดทั้งปีเลยได้ไหม เออ ได้ สิเพราะ ร้านแตะสุกเขาเปิดตลอดทั้งปี เอ๊ะ เออนั่นสิ อ๋ อ ได้ไหม เออ โอ้ โอ จะมีเม้ นูอะไรบ้างรสชาติจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านเลยนะคะ
เป็นความฝันของคุณมาก

ท่านก็เลยแบบ เก็บตังค์รวบรวมเงินแล้วก็มาเปิด
เป็นร้านเนี่ยครับ อืมเป็นความฝันของคุณพ่อ ค่ะ ใช่เพราะเหมือนสัญญากับท่านไว้ว่าถ้า ในอนาคตเราก็อยากจะมีร้านอาหารเจด้วยกัน โอ้
ก็ทานเจตั้งแต่เด็กแล้วครับผมก็คือเริ่มจากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทาน
แล้วเราก็เหมือนทานด้วยกันกับท่านนะครับก็ทานมาเรื่อยๆตั้งแต่เด็ก
คือแทบจะไม่เคยกินเนื้อสัตว์เลย โอ้
คือไม่รู้เลยว่าไก่เป็นยังไงหมูเป็นยังไงครับ
มันก็กลายเป็นแบบว่าชินมาจนแบบว่าทุกวันนี้เลยใช่ไหมคะ
แล้วก็กลายมาเป็นธุรกิจด้วยโอ้ดีดี
แล้วก็เห็นแบบว่ามีเยอะแยะมากมายหลายเมนูเลยนะคะ

เริ่มแรกที่ทำก็คือจะมีเมนูเดียวครับก็คือเป็นพิซซ่าเจ

หนูเคยทำมันยากมาก ยากมาก เออ จริง
แล้วที่สำคัญก็คือมันจะ เป็นพิซซ่าเจแป้งสดครับ ค่ะ
เราจะทำเป็นแป้งสดสูตรเฉพาะของที่ร้านเราเลย
กติเราไปซื้อมาไงเป็นแผ่นเป็นฟีดแล้วมาทำ

ใช่นะคะแล้วแล้วอะไรที่เป็นแบบว่าเมนู signature เลยของร้านที่ลูกค้าจะต้องสั่ง
เวลามาที่ร้านนะครับลูกค้าก็จะสั่งพิซซ่าเขาเรียกว่าพิซซ่าเจแป้งสดหน้าแตะสุกครับ

นะครับ แล้วและแต่สุขมีอะไรให้แตะบ้างคะ เยอะ
แยะเลยครับผมตอนนี้พิซซ่าก็จะมีทั้งหมดสี่หน้านะครับ
ร้านก็จะมีหน้าอ่าไส้กรอกแตะสุกครับ มีหน้าฮาวายเอียนนะครับ หน้าแฮมเห็ด แล้วก็หน้าเป็นเวจจี้ผักรวมครับ ค่ะ ค่ะ
โอ้โหนะฮะเห็นเมนูเยอะแบบนี้ได้ไอเดียมาจากไหนฮะ
ก็อ่าเหมือนแบบลูกค้าเหมือนหนึ่งเขาแบบอยากอยากทานนะครับพิซซ่าทั่วไปมันจะมีพวกนมพวกครีมอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเป็นเจเขาก็จะแบบไม่กินนมไม่กินไข่อย่างเงี้ยครับเราก็พยายามที่จะออกแบบให้ลูกค้า แล้วก็พอเขาได้มาชิมแล้วก็ติดใจ
แล้วก็เหมือนบอกต่อกันไปว่าเออพิซซ่าต้องไปที่พิซซ่าเจแตะสุกนะ
คือถ้าหลายคนอาจจะกลัวไงพิซซ่าปกติเครื่องมันต้องถึงมันต้องหอมมันต้องมันมาที่นี่ไม่ต้องกลัว
ได้รสชาติแบบเดิม เลยค่ะ อ๋อ ถ้างั้นขอลองชิมเลยไหมฮะ ได้ จัดเต็มเครื่องแน่นมาก
คำถามได้ไหมอยากรู้ว่าแบบว่าที่ร้านมีกี่เมนูอะคะ อืมได้ครับ
ตอนแรกที่ร้านก็คือจะมีหนึ่งเมนูก็คือพิซซ่าเจนะครับ ตอนนี้เราก็ออกแบบพัฒนามาตอนนี้ประมาณ สี่สิบ กว่าเมนู
แต่ก็เป็นพิซซ่านักเลงนะ ก็พิซซ่า ยังไงคะ โอ้ ช่วยทากับเขาหน่อยเร็ว อร่อย

มีทั้งข้าวมีทั้งก๋วยเตี๋ยวและนี่คือก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
มายังไงคะที่มาก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอะ
คือลูกค้าอยากทานครับผมอยาก เขาอยากทานเจแล้วแบบอยากทานอ่าก๋วยเตี๋ยวที่เป็นแบบน้ำตก ค่ะ
เงี้ยครับ เราก็พยายามที่เราจะทำยังไง อ่า นั่น

แล้วก็ออกแบบมาที่จริงเริ่มแรกเราออกแบบก็คือใส่ซีอิ๊วดำเยอะมาก

มันก็จะมีผลต่อสุขภาพ เพราะว่าเจก็เอ่อเรื่องสุขภาพด้วย ฮะ
ทีนี้เราก็เลยใช้ผงโกโก้เข้ามาช่วย
ฮะ โกโก้ ฮะผงโกโก้ใช่ครับ
เพื่อเพิ่มอ่าให้มันเป็นดูแบบเลือดเลือดเข้มๆข้นๆ
หน่อย เฮ้ย รสชาติจะเป็นยังไง อะถ้าใส่ โกโก้ จัดไป มาละ เดี๋ยวจัดให้ อ่า ต้องต้อง ใกล้ดิฉันแล้วล่ะ เมนูนี้ก็ขายดี
ครับ พีคสุดก็วันละ สองร้อยสามร้อย ถ้วย ขายดีใช่ไหมคะ ขอลอง
โอ้โหพูดไปเล่น พี่กรณ์แล้วอย่างจานนี้เท่าไหร่คะราคา ใช่ครับ
จานนี้ที่ที่ร้านขายถูกมาห้าสิบบาท

ให้อย่างนี้เลยครับ โอ้โห เป็นไงบ้าง

เหมือนเลยอร่อยเลยเข้มข้นเลยดีเลย

เอา อะอาหารก็แบบว่าเยอะแยะแล้ว แต่ว่าหนูไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือขนม เป็นสายหวานชอบกินขนม มีขนมแนะนำไหมคะอ่า
ก็คือเป็นน่าจะเป็นเจ้าแรกของของไทยครับ
นอกแรกนอกจาก ถามแล้วหนูหนูต้องชิม ใช่ครับ
หนูต้องชิมให้หนูชิมได้แล้วใช่ไหม ตอนนี้ก็จะมีหกหกไส้นะครับ

แต่ที่สำคัญก็คือของเราจะไม่ผสมนมไม่ผสมไข่เลยครับ อา
แล้วก็จะมีส่วนผสมของน้ำนมเต้าหู้ครับ

ความพิเศษของของเมนูนี้ก็คือใช้ใช้ครีมเต้าหู้ใช่ไหมคะ
ใช้น้ำเต้าหู้ครับผม เป็นส่วนผสมหลักเลยครับ แล้วก็น้ำ เต้าหู้ อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันจะไม่ผสมไข่ไม่ผสมนม
เราก็จะมีการตีแป้งให้ฟูอย่างนี้ครับผม
แต่ละอย่างต้องผ่านขั้นตอนเป็นยังไงคะรสชาติพี่แป้ง
อร่อยมากเลยอะ
จริงๆนะนะอุ๊ยกินแล้ว
ดงถึงความอร่อยจริงน้องแป้ง ขอขอคำที่สองเลย อันนี้ ของแป้งจะได้อ่าไส้ไส้กรอกมายองครับ เอ้ย ชอบมากชอบรสนี้พอดี
รถนี้ก็จะบอกว่าเป็นคนสวย เออ

แล้วแล้วไส้ อื่นๆความหมายยังไงคะ ใช่ใช่ครับ ก็แล้วแต่ จะสุ่มได้ ครับ แล้วแต่คน สุ่ม แล้วแต่คนสุ่มครับ เขา เรียกว่าแล้วแต่คนชิมอ๋อ โอ๊ยแล้วถ้าพี่ชิม เออพี่ดอกน่ารัก อร่อยอร่อย มาก อ๋อ เออนะเออเห็นโอ้ยเห็น แคป อ่า
เจอันนี้คล้ายกับแคบหมูมากเลย อันนี้ก็ทำจากอะไรฮะ อ้าว อันนี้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

ถ้าเป็นเจ รสชาติยังไงอะ นู่นนะคะเออ ก็พยายามทำให้มันแบบเขาเรียกทานง่ายเพราะว่าก็
จะมีน้ำจิ้มแจ่วใช่ไหมครับ อ่าฮะ จ้ะ โอ้โหพุ่งมาเลยอะ ตัวแทนตัวแทนหมู่บ้านของเรา เอาบอกทำจากอะไรนะคะพี่กรณ์ อันนี้จะ
ทำเป็นจากตัวของ soy protein ครับเป็นโปรตีน
ถั่วเหลืองที่เราเอามาทำนะครับ อืมยังไงคะคุณพี่ อ่า รสชาติเหมือนเต้าหู้ฮะ คล้าย ใช่ครับมีส่วนผสมอุ๊ยรู้สูตรละรู้สูตรละ ๆรู้สูตรแล้ว อะเห็นแบบนี้แล้ว
หลายคนก็แบบโอ้ไม่วางเลยเหรอคะ ใช่แต่ว่ากินทีละนิดเกรงใจ
ขอฝากร้านอาหารเจแตะสุกด้วยนะครับ
ที่ร้านแต่สุขเนี่ยจะเป็นร้านเล็กๆครับผมก็จะเปิดขายอาหารเจตลอดทั้งปีครับ
ร้านเราก็จะอยู่ในโครงการเสนาเซ็นเตอร์นะครับ ค่ะ
ข้างๆซอยพหลโยธิน สามสิบเจ็ด ครับผม อื
ก็ก็เปิดตั้งแต่อ่าเก้าโมงนะครับแล้วก็จนถึงหกโมงเย็นค่ะ
แต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลกินเจตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ
จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เราจะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเลยครับ โอ้
ไปฝากท้องตอนเช้าได้เลย เที่ยงแล้วก็ตอนเย็นก็ฝากได้นะครับ
แล้วก็สามารถสั่งผ่านทางร้านเพจนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ
โอเคสะดวกสบายเนอะสั่งยังไงก็ได้นะ
แต่หลายคนบอกว่าอยู่ต่างจังหวัด อยากกินน่ะอืมอยากกินนะ อยากกิน
ตอนนี้เราก็มีสาขาอยู่ที่ภูเก็ตด้วย ถ้าไปภูเก็ตก็มีวีแกนภูเก็ตนะครับ
ก็เป็นอีกสาขาหนึ่งของร้านแต่สุขเหมือนกัน แวะ ไปได้อ๋อ ชื่อ
ชื่อว่าร้านวีแกนภูเก็ต แล้วก็มีพิซซ่าเจ แล้วก็มีอาหารเจของไก่สุกไปอยู่ที่นู่นด้วย

ได้เลยครับ พี่ดาวมาเป็นหุ้นส่วนกัน เนาะ
ธุรกิจเข้าแล้วเอาแต่ก่อน
จะธุรกิจเข้านะ ขอย้ำก่อนว่าร้านนี้เขาอร่อยจริง ๆ ร้านแต่สุกนะ ค่ะ
ดาวแล้วก็ทีมงานเนี่ยก็เลยอยากจะหลังจากที่ชิมไปแล้วเนาะ
ก็เลยอยากจะให้ใช้คำว่าประกาศนียบัตรเลยนะ
ขอการันตีว่าร้านนี้อร่อยสะบัดทุกคำเลย

อร่อยนะ ทุกคนอร่อย โอ้โห ใช่ เดี๋ยวจะไปตั้งหน้าปากซอยเลยครับ

เอาวันนี้ขอบคุณคุณกรณ์มากเลยนะคะ
แล้วก็สำหรับใครที่เตรียมทานอาหารเจนะคะ
ขออนุโมทนาบุญด้วยละกัน
แล้วก็ไม่ต้องกลัวอดนะคะเพราะว่าที่ร้านแตะสุขพร้อมบริการทุกคนเลย